เป็นการหารือระหว่างระดับผู้นำประเทศ
จาก สามสิบสี่ ชาติที่ร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ติดตามบรรยากาศพร้อมรายละเอียดล่าสุดค่ะ
จากคุณนัทพรเถาตะกูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ซึ่งประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมนะคะ
โดยเป็นการหารือในระดับผู้นำรัฐบาล สามสิบสี่ ประเทศสมาชิก

จะได้มีการรับรองเอกสารสำคัญสามฉบับ
มีขึ้นที่กระทรวงการต่างประเทศ
ในหัวข้อเอเชียหนึ่งเดียวหลากหลายในพลัง

พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ได้ถ่ายภาพหมู่ร่วมกับผู้นำรัฐบาลอีก สามสิบสาม ประเทศสมาชิก
โดยในการกล่าวเปิดการประชุมในฐานะประธานการประชุมครั้งนี้

และเชื่อมั่นในการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมของไทย

ประเทศไทยจะสนับสนุนให้ทุกประเทศในเอเชียมีความเป็นหนึ่งเดียวกัน
ขณะที่การประชุมในครั้งนี้ค่ะ
นับเป็นสัญญาณว่าภูมิภาคเอเชียมีความพร้อม
ที่จะขับเคลื่อนให้เกิดการพัฒนาในอีก สิบสี่ ปีข้างหน้า
และย้ำว่าสิ่งสำคัญที่สุดในการประชุมครั้งนี้
ก็คือการนำผลการประชุมไปปฏิบัติให้เกิดเป็นรูปธรรม
แก้ไขปัญหาต่างที่เกิดขึ้นในเอเชีย
ให้รวมตัวและเดินหน้าไปด้วยกัน
นายกรัฐมนตรียังกล่าวด้วยนะคะว่าในการประชุมครั้งนี้
สำหรับสิ่งที่น่าจับตาสำหรับการประชุมครั้งนี้ค่ะ
ก็คือที่ประชุมจะมีการรับรองเอกสารสำคัญสามฉบับ

ที่จะมีเนื้อหาล้อไปกับวาระการพัฒนาอย่างยั่งยืนของสหประชาชาติ
ที่ต้องบรรลุในอีกสิบสี่ปีข้างหน้า
ในการกระตุ้นการเติบโตของเศรษฐกิจโลก
ผ่านความเป็นหุ้นส่วนเพื่อความเชื่อมโยง
ประชากรรัฐสมาชิกรวมกันกว่า สี่พัน ล้านคน
สัดส่วนเศรษฐกิจต่อเศรษฐกิจโลกคิดเป็นร้อยละ
ความเชื่อมโยงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม
การศึกษาและการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์
ความมั่นคงทางอาหารพลังงานและน้ำ

และการส่งเสริมแนวทางสู่การพัฒนาที่ทั่วถึงและยั่งยืน
ซึ่งไทยอาสาเป็นผู้ขับเคลื่อนในสาขานี้
โดยเสนอหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นทางเลือกสู่การพัฒนายั่งยืน
แต่กรอบความร่วมมือนี้จะเน้นไปที่การพูดคุยหารือกัน
ในการแสวงหาแนวทางการพัฒนาร่วมกัน
มากกว่าที่จะเป็นประเด็นอ่อนไหวภายในของประเทศสมาชิกแต่ละประเทศค่ะ
ขณะที่เอกสารสำคัญที่คาดว่าจะได้มีการรับรองในช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของประชากรสังคมวัฒนธรรมทรัพยากร
หรือความแตกต่างของระดับการพัฒนา
ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นทั้งจุดแข็งค่ะ
ณัฐพร เถาตะกูข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากกระทรวงการต่างประเทศค่ะ